สัปดาห์หน้านะคะคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์บอกว่า
ในบ้านเราจะหนาวอีกครั้งนะคะ

จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อบ้านเราบ้าง
ติดตามได้ในช่วงจับตาเตือนภัยค่ะ จับตาเตือนภัย สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลาก
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

และที่สำคัญเป็นวันหยุดที่หลายคนคงจะออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้ง

และหลายคนวางแผนหยุดยาวต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้า
ท่ามกลางการรอคอยลมหนาวที่มีการคาดการณ์ว่า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมาเยือนเมืองไทยของเรา
เป็นอย่างไรหนาวมากหนาวน้อยแค่ไหนมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ

เทียบกับวันนี้เราจะไปดูหกโมงเช้าวันนี้กันนะครับ
สังเกตว่าตอนกลางครับยังเป็นพื้นที่สีเหลือง

ส่วนตอนบนยังคงปกกลุ่มไปด้วยสีเขียวนะครับ
ก็คืออากาศเย็นสบายอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ส่วนสีน้ำเงินฟ้าเนี่ยนะครับ
คือบริเวณที่มีอากาศหนาอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
เช้าวันนี้มาแตะบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ

ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียต

อุณหภูมินั้นสูงขึ้นเล็กน้อยครับไปอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด

ตอนกลางนั้นยังคงเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับ

วันคริสต์มัสไปดูกันหน่อยครับเป็นอย่างไรกันบ้าง

และหลังจากนั้นเป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่า
อุณหภูมินั้นจะค่อยเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับที่ไม่หนาวเย็นทีเดียวแบบนี้เนี่ยนะครับ

มีบทบาทสำคัญต่อความหนาวเย็น

พายุลูกนี้มีชื่อว่านกเต็นนะครับ

มหาสมุทรแปซิฟิกทางฝั่งตะวันออก

การว่าจะสามารถกลายเป็นพายุ

ถล่มบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์

หลังจากนั้นจะลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้

กลางทะเลจีนใต้แน่นอนครับ

เคลื่อนที่ไปทางที่ตะวันตกแบบนี้
ก็มีบทบาทสำคัญเรื่องของกระแสลมครับ

จะไปอยู่บริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ

ศูนย์กลางของพายุลูกนี้จึงทำให้
ความหนาวเย็นนั้นแผลวลงไปนะครับ
แต่ว่าในช่วงหลังกลางสัปดาห์ครับ

ประชิดบริเวณชายฝั่งของเวียดนามนะครับ

ก็สามารถให้จะดึงลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน

นั่นก็หมายความว่าในช่วงหลังกลางสัปดาห์

มีการสลายตัวของ

นอกจากนี้เองสถานการณ์ฝนใต้

พายุลูกดังกล่าวก็จะดูดเอากลุ่มฝนในภาคใต้
เข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้

ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะลดลง
มาดูในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าวันนี้อุณหภูมิเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
ต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
หลังจากนี้อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสในช่วงเช้า
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์จะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าในช่วงหลังกลางสัปดาห์อุณหภูมิอาจจะต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียต
ลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นตามนี้หรือเปล่า
สถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกหนักอย่างหย่อมฝนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำ
ลงสู่ทะเลออกไปสู่บริเวณทะเลอันดามันไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ
นั้นจึงทำให้ภาพรวมสถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคใต้จะลดลง
แต่ก็ยังคงมีบางจุดที่มีโอกาสเกิดฝนโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวต้องระวังเรื่องของฝนอย่างต่อเนื่อง
รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยครับ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงท่องเที่ยวเดินทางในระยะนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ